ทศิลป์สร้างปรากฏการณ์อีกแล้วค่ะ เรียก่ ว่าเด้งเด้งเด้งโจรสะเทือนหมอชิดสองนะคะแล้วบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาเยือนกรุงเทพมหานครของเราค่ะ ฤดูกาลนี้บอกเลยระเบียบวาทศิลป์จัดเต็มครบรอบหกสิบปีค่ะงานนี้พี่ แจ๊กกะลีน นี จ้ะเออ อืม

กิโลเลย นะคะ ใช่แล้วก็มีผลไม้ของหวานของคาวนะคะปลาส้มขนมา สิบ กิโลค่ะ โอ้ย จับกับข้าวเหนียว
ปลานึ่งเนื้อนุ่มมากนี่อาหารโปรดของพ่อเอ๊ะ
เมนูเด็ดเลยนะคะปลาทอดกรอบมาอุ้ยเป็นตาแซ่บ
อันนี้น่ากินมากชูฉี่ทะเลร้อนมาเลยนะเธอ
รวมไปถึงดิฉันเพิ่งรู้เมนูเปิดของเต้ายองคืออะไรรู้ไหมคะ
บะหมี่แห้งนี่กินง่ายนะคะ
คือพี่แจ๊กรีน ใช่นะคะด้านหลังเวทีหมอลำเปิดเป็นร้านอาหารเลยก็ได้นะ เคล็ดลับความน่ารักหรือเปล่า
ฉากมาก็โชว์วัฒนธรรมจากแดนเซอร์กว่าสามร้อยชีวิต
สลับสับเปลี่ยนนะคะใส่ชุดสีสันสดใสทั้งขนนกชุดเพชรวิบวับ
แล้วก็ไม่ได้มาแบบธรรมดาไม่ธรรมดา
นี่เลยค่ะแดนเซอร์ตัวแม่จำแรงร่างเป็นนางฟ้าโหนสลิงลงมาเลยค่ะ
โอ้โหลงทุนนะ เออลงมาเสร็จปุ๊บบินมาเสร็จปุ๊บเต้นกันโอ้โห
ขนสะพัดปลิวเลยขนนกอะคุณผู้ชมนะคะส่วนไอ้เต้ายองของเรานะคะ

ชุดนี้ที่เขาเป็นดราม่ากันไงว่าโป๊ไปหรือเปล่า
จริงไม่โป๊นะคะมันขาวมากเลยตัวจริงอะไปดูมาแล้วโอ้
คือมันเป็นดีไซน์เก๋ค่ะอวดซิกแพคด้านหน้าแล้วก็แผ่นด้านหลังเนี่ยก็คือ
ว่างนั่งได้สิบที่พร้อมกับโชว์ลีลาควงเอวเด้งหน้าเด้งหลังติดสปริงค่ะ
เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นหมอชิดไปเลยค่ะดิฉันไปยืนข้างหน้าเนี่ย
นั่นก็คือการยอมอดข้าวตลอดทั้งวันเพื่อจะได้ใส่ชุดนี้ได้เป๊ะปังเข้ารูป
ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ

ผมก็โซ่ยคือเดิมกินเต็มที่เลยค่ะ

พร้อมกับไปดูลีลาเด็ดไอ้เต้ายองจักหน่อยนี่
เอาเชื่อบอกว่าเหมือนนี้ว่าจิโหมาเล่นหมอชิด
คือผมไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่มื้อเช้าเลยนะ

แม่น

ได้ หลังจากนั้นไอ้เต้ายองก็ไปเต้น
ก็บอกแล้วบรรยากาศหลังเวทีมันคึกคืนจริงเธอ

ก็เห็นบรรยากาศยังม่วนขนาดนี้
คนไปอยู่หน้างานจะม่วนขนาดไหน
แข้งขาไว้งานหน้าบ้าง